คุณผู้ชมครับนอกเหนือจากความสนุกสนานในการเล่นน้ำสงกรานแล้ว
ตามจุดต่างที่มีการจัดงานแต่ว่าปัญหาเกิดเป็นดราม่าตามมา
คือจุดที่มีการจัดงานใหญ่อีกหนึ่งจุดแล้วก็เป็นจุดยอดฮิตของคนกรุงเป็นกลุ่มวัยรุ่น
ชาวคอนโดซึ่งอยู่ติดกับจุดจัดงานเลย อยู่ไม่ได้ครับแล้วก็ ไปร้องเรียน ค่ะ อา
ตามเพจต่างๆรวมทั้งเขาบอกว่ากระจกของห้องพักร้าวด้วย อะไปฟังเสียงกันหน่อยครับ อืม
นี่ครับรอยร้าวกระจกนะครับเอ่อเอ่อนี่ครับเป็นเส้นเลย นะครับเป็นเส้นยาวถึงนี้เลยกระจก นี่ครับรอยร้าว
กระจกร้าวเลย บึ้งบึ้งบึ้งเนี่ยฮะเป็นเส้นยาวเลยเนี่ยฮะ เพิ่งติดฟิล์มใหม่ไปด้วยกระจกร้าวเลย ทั้งแผ่น นะครับผม
คุณผู้ชมจะเห็นนะฮะว่าคอนโดนี้อยู่ติดกับพื้นที่การจัดงานพอดีเลยครับอยู่ ใกล้กันเลยก็เป็นเสียงร้องเรียนจากผู้อยู่อาศัยในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านพระรามเก้าที่ส่งไปถึงเพจ Facebook แหม่มโพธิ์ดำนะฮะ อืม
นอกจากนั้นเสียงดนตรีในคอนเสิร์ตก็ยังดังเป็นอย่างมากสร้างความรำคาญทุกปีเขาบอกแบบนั้นเขาบอกว่าผู้อยู่อาศัยหลายคนต้องไปเช่าโรงแรมอยู่ในที่อื่นในช่วงที่มีการจัดงาน
พร้อมระบุด้วยว่าภาพดังกล่าวเป็นสภาพห้องจริงจากบนชั้นเจ็ดฝั่งที่ติดกับงานพอดีและมีอีกหลายห้องที่กระจกร้าวแบบนี้เช่นกันนะครับ
จากกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราจึงติดต่อไปยังคุณวูดดี้ครับก็คือเป็นพิธีกรชื่อดังเป็นผู้จัดงานนี้แ ต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ ค่ะ
มีทั้งแสดงความเข้าใจว่าเป็นช่วงสงกรานไม่ได้จัดขึ้นบ่อย
แล้วก็ที่อ้างว่าเป็นที่พักอยู่ระแวกเดียวกับสถานที่จัดงาน
ซึ่งได้รับความเดือบร้อนจากการเสียงรบกวนก็มีเหมือนกันนะครับ
วันนี้ก็เป็นอีกเสียงหนึ่งอีกผลกระทบหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
ก็ต้องยอมรับเวลาเสียงเบสมันหนักจริงๆเนี่ย มัน ใช่
มันสั่นสะเทือนแล้วมันอาจจะทำให้กระจกร้าว
มันดังตุ๊บตุ๊บตุ๊บบางทีมันสั่นไง
ที่ขนาดเรานั่งในรถเรายังรู้สึกงงเลยว่าทำไมรถสั่น